ล่าสุดนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยมีแนวคิดจะเพิ่มจำนวนธนาคารใหม่ขึ้นมา
เป็นแบบไร้สาขาครับโดยเตรียมพร้อมในการนำเสนอข้อมูลกับรัฐบาลชุดใหม่
เพื่อพิจารณาด้วยนะครับทางด้านของนางสาวสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ท่านเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการ
สายกำกับสถาบันการเงินของแบงค์ชาติก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีทีมเศรษฐกิจของก้าวไกลนะฮะ
เสนอให้เพิ่มจำนวนธนาคารพาณิชย์ให้มากขึ้นหมายถึงว่าเป็นรายใหม่เลยนะฮะ
หวังให้มีกลไกการแข่งขันจะได้แข่งขันกันในการลดดอกเบี้ยนำไปสู่
ทำให้ประชาชนมีภาระเรื่องของดอกเบี้ยลดน้อยถอยลงไป
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับเมื่อมีรัฐบาลใหม่ก็จะเข้าไปหามรือกันกับทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่เลย
นะว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าก็สอดคล้องกันกับนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่ต้องการจะเพิ่มจำนวนธนาคารพาณิชย์นะฮะปัจจุบันก็กำลังเปิดรับฟังความคิดเห็น
แต่ว่าจะทำเป็นแบบธนาคารไร้สาขานะฮะหรือว่าเป็นอ่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดมากเกินไปอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
ในระยะยาวแล้วก็จะช่วยเหลือลูกหนี้ให้กลับมาฟื้นตัวได้ในอนาคตต่อไปนะครับ